ที่ที่จะพาไปมันครบหมดทุกอย่างจริง
ติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
นี่ครับที่นี่คือบ้านสวนชิตตะวันแห่
นี่บอกเลยนะว่าที่นี่เนี่ยนะครับอินทพลัม
หรือว่าอินเตอร์พลัมเด็ดมาก

ที่นี่ที่จังหวัดกำแพงเพชรฮะชาวสวนเขาเปิดสวนให้นักท่องเที่ยว
มาเดินชมสวนอินทพรรมไปถ่ายรูปนะ
แล้วก็ตัดเก็บผลอินทพรรมได้ตามใจชอบ
อยากได้พวงไหนเชิญเลย
โอ้โหแล้วดูค่ะมีไอศครีมด้วยอะ
นั่นคือคาเฟ่ ที่น่าสนใจของเขาอร่อย
ก็ต้องไปถามเจ้าของสวนเจ้าของร้านนะฮะคุณชนิตา

คนนี้แหละบอกว่าปีนี้ผลผลิตในสวนผลใหญ่ขึ้น

แต่ราคาไม่เพิ่มนะจ๊ะ
ราคาเหมือนเดิม

เจ้าของสวนเขาใช้พื้นที่ปลูกจำนวนกว่าสิบไร่
เริ่มปลูกลงดินเนี่ยประมาณก็สี่ปีกว่านะ
โดยปีนี้เนี่ยผลผลิตออกให้เก็บจำหน่ายเป็นปีที่สองแล้ว
ออกผลผลิตลูกใหญ่กว่าปีที่ผ่านมาด้วย

เป็นของฝากแล้วก็รับประทานกันได้อีกด้วยนะฮะ

ราคากิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทเท่านั้นเอง
ผมบอกเลยว่าถูกมาก

ผลไม้ที่มีราคาเนี่ยพอประมาณเลยนะ

จริงแล้วเขาบอกว่าเนี่ย
ขายในราคาเดิมแล้วไม่มีเพิ่มเติมแน่นอน

ใครนะฮะจะซื้อกลับบ้านก็พร้อมได้เลย
ราคาขายในราคากิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาท

ตำเป็นแบบทั้งตำไทยและปูปลาร้าได้หมด
สูตรของทางร้านไม่เหมือนใครใครอยากได้รสชาติแบบไหนก็สั่งเอาดิ

น้ำลายสอ

จะได้มีความหวานหอมชื่นใจ

เอาให้แน่นเอาให้เต็มนี่นี่ถือน่ารักจังเลย
น่ากินน่าทานบอกเลยว่ารสชาติมันถูกอกถูกใจสูดเข้าไป

และเห็นเมื่อสักครู่ก็มีไก่ทอดด้วย

โอ้โหดีลองไปทานนะบ้านสวนชิดตะวันสามารถปักหมุดไปทานกันได้นะฮะ
คุณผู้ชมฮะเปิดบริการทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสิบเก้านาฬิกาก็คือหนึ่งทุ่มนะฮะ

ใครที่มีโอกาสแวะเวียนไปแถวกำแพงเพชรลองไปแวะทานกันดูรับรองเพชรถึงใจอร่อยแน่นอน
สุดยอดไอเดียจริงนะคะแล้วก็อร่อยดีมีประโยชน์ด้วยเนาะ